คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโฉนดที่ดินของปู่เจรครับ
ปู่เจรเนี่ยถูกญาติซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกลุกยามวิการแล้วก็อนาจารย์
มาขอให้ปู่ช่วยด้วยการขอโฉนดที่ดินไปทำการประกันตัวตัวเองออกมาเพราะว่าถูกต้องคดี
แต่ผู้ต้องหาคนนี้ซึ่งเป็นญาติของปู่ร่วมมือกันกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราดเอาโฉนดไปจำนองได้เงินมาห้าแสนแล้วก็แบ่งกัน
เรื่องมันแดงเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่ยอมเอาเงินไปใช้หนี้กับการจำนองที่ดิน
มีหมายสารส่งไปหาคุณปู่เจรถึงบ้านว่าคุณกำลังจะโดนยึดที่เพราะเอาที่ไปจำนองแล้วไม่ยอมใช้เงินคืน
หลานสาวอายุสิบเก้าก็เลยเอาเรื่องนี้ออกมาร้องขอความช่วยเหลือจนมันแดงขึ้นมา
ล่าสุดข่าวนี้เมื่อวานนี้ปู่ได้โฉนดคืนแล้ว นะฮะแล้วตำรวจนายนั้นก็ต้องโดนลงโทษด้วย ค่ะ

เพราะคุณเป็นตำรวจคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะ
ปู่เจรหรือว่านายเจรเศษนิยมอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วพร้อมกับหลานสาวต้องชื่นชมหลานเพราะเธอเก่ง
หลานสาวอายุสิบเก้าเองนะฮะนางสาวอังสิมรินเศษนิยม
ทั้งสองคนเดินทางมาที่สำนักงานที่ดินจังหวัดตราดเพื่อทำการเอาโฉนดที่ดิน
นะฮะมีการเซ็นต่างนานานะฮะแล้วก็แอบอ้างลายเซ็นเอาไปจำนองกันไปนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยการมาของเมื่อวานของคุณปู่เจรค่อนข้างลำบากต้องให้หลานกำกับเพราะอะไร

ท่านเขียนค่อนข้างจะลำบากในการเซ็นเนี่ยหลานต้องคอยบอกทีละตัว
ทีละตัวจอจานอย่างนี้สละเอรอเรือแบบนี้
หลานสาวต้องคอยกำกับข้างตลอดเวลา

ทีนี้หลังจากที่เซ็นเสร็จปุ๊บได้โฉนดกลับคืนมา

เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตราด
พอไปถึงคุณปู่ได้เจอกับร้อยตำรวจเอกกันตะพลศักดิ์ขาพรม
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนที่เป็นคนเอาโฉนดของคุณปู่ไปจำนอง

ไปดูภาพนี้เดี๋ยวตำรวจนายนี้นี่ครับกราบตักเลยแล้วบอกว่าปู่
หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็พาขึ้นไปบนห้องประชุมชั้นสองของโรงพัก
เพื่อร่วมแถลงข่าวแล้วก็มอบโฉนดที่ดินนี้
คืนให้กับปู่เจรอย่างเป็นทางการนะครับ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ภูมิกับสพเมืองตราดบอกว่า
จากการสอบสวนร้อยตำรวจเอกกันตะพลเนี่ยนะฮะเขาบอกแบบนี้ว่า
การจำนองที่ดินมันเกิดจากว่านายสุพัฒน์วงทองสุพัฒน์เนี่ยเป็นญาติของคุณปู่เจรนะฮะ
ไปขอความช่วยเหลือจากปู่เจรนะฮะแล้วร่วมมือกันกับตำรวจนายนี้จริง
เนื่องจากนายสุพัฒน์เนี่ยโดนคดีบุกลุกยามวิการและอนาจารย์
คดีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนได้ใช้วิธีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ในความเป็นจริงไม่ได้มีการแจ้งเพื่อเอาโฉนดมาประกันตัวตามที่เป็นข่าว
แต่อย่างใดซึ่งมันไม่มีการเกิดขึ้นจริงกับการเอาโฉนดไปประกันตัว
ฉะนั้นเนี่ยโฉนดฉบับนี้ไม่ได้มีการใช้เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัว
แต่ทั้งสองคนนี้เขาร่วมมือกันนะฮะแอบอ้างขึ้นมาแล้วเอาโฉนดของคุณปู่เจริญเนี่ยไปจำนอง
ได้เงินมาห้าแสนนายสุพัฒน์ผู้ต้องหาเอาไปสามแสน
นะฮะร้อยตำรวจเอกกันตะพลเอาไปสองแสนนะฮะแล้วก็ไม่ยอมส่งเงินคืน
แล้วคดีนี้มันเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้
แต่ถ้าปู่เจรจะดำเนินการเอาผิดก็สามารถดำเนินคดีได้เลย
ซึ่งมีความผิดในข้อหารร่วมกันหลอกลวงช่อกงทรัพย์คนอื่น
หลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้ออ้างอันเป็นเท็จหรือปกป้องข้อมูลจริง
ซึ่งควรบอกแจ้งนะซึ่งคดีนี้เป็นคดีอาญาอย่างที่บอกไป
แต่อยู่ที่ว่าทางด้านของปู่เจรจะเอาผิดกับทั้งสองคนหรือไม่
ตอนนี้สามารถแจ้งคดีกับร้อยตำรวจเอกกันตะพลได้เลย
แต่ว่าสุพัฒน์เองเนี่ยซึ่งเป็นญาติของปู่และเป็นผู้ต้องหาเองหายตัวไป
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้
แล้วก็บอกได้ว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจเป็นพนักงานเป็นเจ้าพนักงานสอบสวน
ต้องมีหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน
แต่กลับมาทำให้ประชาชนเดือดร้อนเสียเอง
ในส่วนความผิดทางวินัยเนี่ยนะก็ต้องดำเนินการตั้งกรรมการสอบเอาผิด
แล้วล่าสุดมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนจนกว่าจะมีการสอบสวนเสร็จสิ้น

เสร็จสิ้นไปแล้วในส่วนของการเอาโฉนดคืนมา

นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรเนี่ย

แต่ว่าล่าสุดนั้นปู่ก็ได้โฉนดที่ดินกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เก่งมากเลยลูกคุณผู้ชมชื่นชมหนูมานะ

หลานสาวนะ น่ารักที่สุดลูก
อีกท่านหนึ่งบอกว่าหลานสาวเก่งมากนะฮะเนี่ยครับทำความดี
ไม่งั้นนะ คุณปู่อาจจะต้องเสียที่ดินไปแล้วก็ได้
ใช่นี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะคะของการใช้สื่อโซเชียลสื่อสังคมออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะ